ภัยนะอุตส่าห์ขับรถตามหลังนะ
คอยจะป้องกันเหตุร้ายให้กับวัยรุ่น
คือหลังจากที่มีงานคอนเสิร์ตงานกาชาติ

แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นทำยังไงรู้ไหม

คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามีโครงการอย่างนี้
ส่งคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยหลังจากที่มีความสุขดูคอนเสิร์ตแล้ว
ก็จะคอยตามส่งคนให้ถึงบ้าน
แล้วทำไมอะทำไมถึงทำแบบนี้อะคะครับ
ปืนครับนางรอง กระจกแตกพี่กระจกแตก สยามหนึ่งคะเป็นไรไหมคะสยามหนึ่ง กระจกรถเราแตก นางรองอ่ารถกู้ภัยสยามโดนยิงนะครับ
มีอาสาได้รับบาดเจ็บนะครับนางรอง
โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมโครงการส่งน้องกลับบ้าน
คือแนวคิดชื่อโครงการก็ดีทุกอย่างเลยนะ
แต่ทำไมถึงทำกับเจ้าหน้าที่แบบนี้
บึ้มที่ได้ยินนั่นน่ะทั้งเสียงอะไรนะปืนด้วยระเบิดด้วย

โอ้โหแล้วตำรวจเขาว่าไงอะอุตส่าห์แบบทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ชีพมูลนิธิสยาม
รวมใจปู่อินบุรีรำเนี่ยขับรถตามหลังรถกระบะของวัยรุ่น
คือวัยรุ่นแก๊งนี้เข้ามาดูคอนเสิร์ตในงานกาชาติที่นางรองบุรีรำ
หลังจากเลิกงานเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ขับตามไป
กลัวไงว่าจะมีเหตุการณ์ดักทำร้ายกันจะตีกันระหว่างทาง
ก็ไปคอยช่วยดูแลอำนวยความปลอดภัยให้
แต่ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่เองนั่นแหละ
โดนวัยรุ่นขับกระบะมีคอกมาแล้วก็มาปลาระเบิดใส่

หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจที่สพนางรองนี่ไปตามเลยนะ
ตามจับตัวได้จับได้ห่างจากจุดที่มีการปาระเบิด
มีการยิงใส่ประมาณห้ากิโลเมตร
เป็นสิบเลยนะคุณผู้ชมแต่เขาหายไปหมดเลยนะ ครับ
นี่ที่นั่งอยู่ตรงนี้จับได้อยู่แค่สี่คนนะคุณสืบสกุล

ใช่เห็นผู้ชายคนนึงแล้วใช่ไหม
ที่เหลือเป็นผู้หญิงค่ะมีใครบ้าง
มีนายหยีอายุสิบเจ็ดมีนางสาวแบมพัชรินอายุสิบเก้า
นางสาวมิ่งวราพรอายุสิบเก้าอีกคนนึงอายุ

แล้วผู้ชายคนนี้ที่โดนจับได้อีกคนนึง
ก็คงวิ่งไม่เร็วหนีไม่ทันด้วยเป็นสี่คน
แต่ที่เหลืออีกหลายคนวิ่งหายไปหมดเลยนะคะ
ทีนี้ทางหัวหน้ากู้ภัยสยามรมใจปู่อินบอกว่า
ทีมกู้ภัยได้รับการร้องขอจากตำรวจที่สพนังรองนะ
ว่าไม่อยากให้เกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะกันในงานกาชาติ
แล้วก็มีโครงการนี้ค่ะส่งน้องกลับบ้าน

ใช่หน้าที่คืออะไรรู้ไหม
ขับรถเปิดไฟไซเรนไปตามถนน
เพื่อไม่ให้วัยรุ่นมีการดักทำร้ายระหว่างทาง
แต่ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
รถกระบะคันนี้มีวัยรุ่นนั่งท้ายกระบะมาเป็นสิบอะ ครับ

คือจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ชะลอรถแล้วนะ
แล้ววัยรุ่นหันมาที่รถกู้ภัยเปิดฉากยิงใส่เลยค่ะ
เขายังไม่หนำใจนะเอาระเบิดปิงปองคว่างใส่รถอีกหลายลูกเลย

ถามว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่มีใครได้รับบาดเจ็บไหม
ไม่มีนะคะแต่รถเสียหาย
แล้วเหตุการณ์แบบนี้คิดดูสิเจ้าหน้าที่จะไปอำนวยความปลอดภัย
แต่กลายเป็นว่ารถเจ้าหน้าที่มาโดนแบบนี้
เขาก็บอกว่าเขารู้สึกเสียขวัญเหมือนกัน
จริงรถกู้ภัยเนี่ยจะต้องช่วยชีวิตคนไม่ได้มีอาวุธอะไรถูกไหม
แต่ว่ามาโดนแบบนี้เอาฟังเสียงหัวหน้ากู้ภัยหน่อยค่ะ

ผมคิดว่าเขาจะมาตีกลุ่มวัยรุ่นที่ยืนอยู่ตรงนี้
เยอะแยะมากมายคือมันเห็นแล้วมันหดหูครับ
เห็นเขาลงมาแล้วชี้ปืนยืนยืนถือบัตรยิงผมอย่างเงี้ย ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม

แล้วปลาระเบิดโดนรถผมสามลูกนี่ครับ

ลูกปืนเฉียดหัวน้องผมผมล่วงเลย
นั่งตรงข้ามฝั่งนี้เลยค่ะ แล้วกระสุนปืนเข้าไปเฉียดหนูไหม เกือบโดนค่ะหนูก็รีบหมอบลงเลยค่ะ หมอบลง

เขายิงปุ๊บมันมันมาโดนตัวนี้ไงครับ
ข้างในมันเลยได้รับความเสียหายนิดหน่อย
แล้วก็มันจะมีควันมีเศษกระจกอะไรเข้าไปข้างใน

รถกู้ชีพกู้ภัยต่อลมหายใจให้ชีวิต
ให้กับคนมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ อ่าฮะ

หรือว่าฝั่งวัยรุ่นเขาไม่รู้
ว่าเป็นโครงการส่งน้องกลับบ้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขา

เขาคิดว่ารถเจ้าหน้าที่นี่คือจะเป็นรถที่คนคิดร้ายเหรอคะ?

คุณแต่ว่าแบบโลโก้ที่รถมันก็เห็นชัดเจนอยู่ไหม
เปิดไฟไซเรนเปิดไฟวาบด้วยอะ

เขาคิดว่ากู้ภัยจะมาจับเขาอะไรอย่างนี้

ก็ไม่ควรถึงขั้นต้องปาระเบิดหรือต้องยิงกันแบบนี้ไหมคะ

มีดตะขอยึดได้สามเล่ม

ทีนี้ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
คือเท่าที่รู้เนี่ยอันนี้ตำรวจบอกนะ
เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เขาจะไม่พอใจที่เข้าไปในงานไม่ได้

แต่เดี๋ยวต้องให้ตำรวจไปสอบแหละว่า

แล้วทำไมคุณถึงต้องมาปลาระเบิดใส่